แต่ข่าวนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับสาวเชียร์ที่คำพรไปเลย ทำไมอะ
สปีริตคุณผู้ชมค่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไปเลย

แล้วอะไรรู้ไหมที่ไปร่วมงานงานรู้ไหม

คือ ขาเนี่ยนะเกิดอุบัติเหตุ ชื่นชม

ตัวเธอเนี่ยต้องนั่งรถเข็นค่ะมาร่วมงาน
ที่ขาเนี่ยยังเข้าเฝือกอยู่เลยนะ

ต้องบอกเลยว่าต้องเดินขึ้นเวทีแบบโอ้โห

แต่สุดท้ายทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี
แบบสมูทสมูทนะคะทุกคนชื่นชมเลย
เชียร์เธอสุดยอดมากเลยนะคะ

เกี่ยวกับสาเหตุที่ต้องนั่งรถเข็น

เล่าให้ฟังว่าเกิดจากอุบัติเหตุค่ะ
ก้าวพลาดมันพลัดตกบันได

พลืดอย่างนี้เนาะ เอออุบัติเหตุเนี่ยไม่ได้
คุณหมอเนี่ยแจ้งอาการว่ามันค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะเชียร์ หมอนรองหัวเข่าเนี่ยมัน ฉีกเอ็นไขว้หน้าเข่าเนี่ยมันขาด อืมเฮ้ย โหบอกเลยว่าเป็นอะไรกับเข่าเนี่ยหายาก มากนะใช่เพราะมันเป็นข้อต่อจริงเหรอนี่แค่แค่ลื่นตกลื่นตก ใช่คุณ ผู้ชมคือ
แล้วอายุแค่นี้ต้องรักษาด้วยอะไรรู้ไหม

เหมือนหน้าพี่แจ๊คตอนนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ ไม่ใหญ่แน่นะ
คุณผู้ชมถือเป็นการเข้ารับการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตด้วยนะ
เหตุการณ์นี้ค่ะยังมีเรื่องที่ทำให้ยิ้มออกนะ
เพราะว่า คุณบิ๊กแฟนเขา
ดูแลไม่ห่างเลยจ้าโอ้โหตัวติดกันเลยแหมหวานเชียว
ที่มางานก็ใส่ตัวเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวดำเขา

จำเป็นต้องผ่าเพราะว่าเหมือนเอ็นมันขาดจากกันคือมันต้องเชื่อมเท่านั้นนะคะ
ไม่เหมือนเอ็นฉีกที่เดี๋ยวมันจะรักษาตัวเองได้
อีกสักประมาณอาทิตย์นึงแล้วกันค่ะก็จะเป็นแผนผ่า
พอขาเราใช้การไม่ได้เนี่ยมันต้องรบกวนคนรอบข้างเยอะมากค่ะ
แล้วก็คือคุณธนพลก็เป็นคนหนึ่งที่มาดูแลตลอด
มาช่วยเหลือเป็นขาแทนเรา
เป็นคนที่ดูแลที่ดีที่สุดในตอนนี้เลย
อย อยาก ยามยาม ก็

แหมพอพูดถึงคุณบิ๊กแฟนหนุ่มเนี่ยโอ้โห

แฮปปี้แต่ไม่เป็นไรเขาดูแลกันใกล้ชิดนะคะ
คุณบิ๊กนี่แทบจะเป็นขาขวาให้สาวเชียร์เลยนะ เออนะคะคุณผู้ชม
ส่วนประเด็นเรื่องควงคู่แฟนหนุ่มนะคะ

มูลค่าไม่ธรรมดาสองร้อยล้านบาทค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยตอบแบบขำนะคะว่าเรื่องที่ไปเนี้ยไปดูมาจริง

แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยไม่รู้ว่ามูลค่ามันสูงขนาดนั้น

พร้อมกับบอกว่าข่าวนะคะที่ออกไปก็ทำมาตกใจอยู่เหมือนกันค่ะ

ยังไม่ได้จะซื้อสร้างเรือนหอจริง
ส่วนภาพคล้ายฝ่ายหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานคุณผู้ชมค่ะ

เออนะคะลงไปผูกเชือกที่รองเท้า
เราก็เกือบอู้ว้าวแล้วนะ

จริงมันเป็นแค่การไปดูเฉยค่ะ

มันก็เหมือนมีโอกาสได้ไปรู้จักที่นี้

สื่อจะให้การสนใจขนาดนี้นะคะ
คือมันก็เป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุกเฉยที่ฉันชอบมากเลยนะบาง

เป็นคนทุ่มเหมือนที่ฉันเป็นคนทุ่ม ไม่ได้จองไปดูเฉยๆค่ะ
ไปดูเฉยขำค่ะขำ
ทำงานไปก่อนรักษาตัวก่อนช่วงนี้เชียร์ไม่กลัวว่าเล่นๆจะเป็นเรื่องจริงนะเชียร์กลัวพอเป็นเรื่องจริงแล้วคนไม่เชื่อค่ะ เออนะงานดี
คุณบิ๊กตัวจริงงานดีมากคุณผู้ชม พ รีเมียมดิฉันพูดทุกครั้งมองทุกครั้งเวลา นี่confirm
เจอเขาเดินมาสองคนดิฉันมองหน้าบิ๊กคนเดียวแล้วเชียร์บอกมองหน้าหนูบ้างเลย เลิกแต่งงานที่ลืมบอกนะ